มันมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งขับมา

เป็นรถกระบะที่บรรทุกสังกษียาว

แล้วก็ข้ามฝั่งเสียหลักไปชนกับรถ

ตัวคนขับรถก็ได้รับบาดเจ็บ

คือยื่นออกมาแล้วไม่มีทงแดงหรือป้ายติดเลย

โอ้โหไม่อยากจะนึกภาพคงบาดเจ็บหนักพอสมควร

คือจริงแล้วมันควรจะมีผ้าสีแดง

อันนี้มันกฎหมายกำหนดเลยถ้าคุณบรรทุกเกินขอบกระบะ

ป้ายสีแดงผูกไว้ ผ้าสีแดงผูกเอาไว้ ใช่ ถูกต้อง
ไม่งั้นคนอื่นเขาขับมาก็ต้องเจอแบบนี้แล้วประเด็นคือมันปลิวลงมานะคะ
ตำรวจก็ต้องอะลงไปตรวจสอบพื้นที่ตรงนี้สักหน่อย
จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณถนนสายร้อยเอ็ดพลทองนะคะบ้านหนองผักแว่นตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ก็เป็นการตรวจสอบที่เกิดเหตุนี่แหละคือเป็นช่องการจราจรสี่เลนด้วยกัน
ก็พบรถกระบะคันนี้นะคะก็มีสังกษียื่นออกมาทราบชื่อคนขับกระบะ
คือนายพิทักษ์ศรีเชียงสาวัยหกสิบปี
ซึ่งคันนี้จะอยู่เลนฝั่งตรงข้ามซึ่งคันนั้นเนี่ยก็จะมีล้อยางหลังขวาแตกนะคะ
ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนล้มในสภาพยับเยินอยู่แบบนี้คือหน้าปัดหน้ารถจักรยานยนต์คือแตกหักหมดเลย
สภาพยังฟังพังยับเยิน ส่วนตัวคนเจ็บเองทราบชื่อนะคะ
คือนายสิริชัยจตุเทนวัยยี่สิบสามปีเขาเป็นคนขับรถมอเตอร์ไซคันนี้
สภาพร่างกายก็โอ้โหพกช้ำแบบนี้แหละค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลปรากฏว่าที่ฝ่ามือสองข้างมีรอยถลอก
เข่าก้นถลอกทั้งหมดนะคะ หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้พูดคุยกับคนขับกระบะค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้เขาบอกว่าเขาขับรถเนี่ยนะคะ
พาไปเที่ยวงานพาลูกครอบครัวไปเที่ยวงานวันเด็ก
ขณะที่มุ่งหน้าไปพื้นที่เขตเทศบาลร้อยเอ็ดจู่ๆมีรถกระบะที่ขับสวนทางมาเนี่ย
ทำสังกษีหล่น พอสังกษีหลุดหล่นลงมา
จักรยานยนต์ก็ชนสังกษีก่อนจะมีการเสียหลักข้ามเลน
พุ่งชนล้อขวาของรถตัวเองจนกระทั่งล้อขวารถกระบะแตกค่ะ
สุดท้ายเขาก็เลยต้องจอดแล้วก็ลงมาช่วยคนเจ็บแบบนี้
ก่อนจะมีการประสานรถกู้ชีพนะคะเพื่อนำตัวเขาส่งโรงพยาบาลต่อไป
ส่วนต้นสายปลายเหตุเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็คงจะต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐาน
สอบปากคำทั้งทุกฝ่ายเลยไม่ว่าจะเป็นกระบะสังกษี
กระบะฝั่งตรงข้ามหรือแม้กระทั่งคนเจ็บเองอะนะคะ
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปยังไงบรรทุกก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะคะ